คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันต่อที่จังหวัดอุดรธานี
นี่เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่มาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะเธอบอกว่าเธอถูกชายคนนึงนะคะที่บอกว่าเป็นฤษีค่ะ
บอกตัวเองว่าเป็นฤษีหลอกลวงเธอ
และอ้างว่าสามารถช่วยเคลียร์คดีเรื่องที่ดินให้กับเธอได้
ก็โอนเงินเข้าไปเพื่อที่จะให้ดำเนินการตรงนี้ค่ะ
ถูกหลอกสูญเงินไปสามแสนบาทรวมนู่นรวมนี่เกือบล้านค่ะ
นะคะนางสิริพรประภาค่ะบอกว่ารู้จักกับนายวีรยุทธ์ชัยภักดี
อ้างตัวว่าเป็นปู่ฤษีอุดรหรือฤษีตั้ม
รู้จักกันที่พัทยา สิบ กว่าปีแล้วก็เป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กัน จนปี หก
ของเธอชาวเนเธอร์แลนด์เสียชีวิตแล้วก็มีปัญหาเรื่องมรดกสี่แปลงค่ะนะที่ดินเนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ ไร่สามีซื้อเอาไว้เป็นชื่อเธอแล้วทำสัญญาเช่าหลายสิบปี
ก็มีปัญหากับเรื่องมรดกตรงนี้แหละก็เล่าให้กับฤษีฤษีตั้มฟังนะคะ
ฤษีอ้างว่ารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นทหารนะคะช่วยเรื่องมรดกได้
และแอบอ้างเบื้องสูงเป็นโหนในวังทำคดีสามเดือนได้โฉนดมาครองแน่นอน
เธอก็เชื่อใจแล้วอยากให้คดีนี้มันจบโดยเร็วพอเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน
เธอก็เลยโอนเงินให้ฤษีตั้มเนี่ยผ่านบัญชีของภรรยาฤษีนี่แหละ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเป็นให้ให้ไปช่วยดำเนินการ
ครับแต่ก็ถูกขอเพิ่มอีกก็เลยต้องเอารถยนต์รถไถ
เอาที่ดินไปจำนองให้ไปนะคะเดือนกันยายนปีหกสามโอนไปให้อีกหนึ่งแสนกว่า
รวมแล้วก็ประมาณสามแสนบาทฤษีอุดรหรือฤษีตั้มเนี่ย
พาพวกมาอยู่กินที่บ้านเธอเธอก็ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
แต่พอมีการโอนเงินไปแล้วเนี่ยแล้วถามความคืบหน้านะ
ก็มักจะได้รับข้ออ้างว่าเนี่ยกำลังประชุมอยู่กับผู้ใหญ่ถามบ่อยๆเข้าก็ไม่รับโทรศัพท์จนสุดท้ายเนี่ยค่ะ
ปิดเครื่องถึงจุดนี้เธอบอกถึงแน่ใจว่าถูกหลอกแน่แล้วนะคะ
แล้วเธอบอกว่าเข็มขัดที่ระลึก ก็ โดนหลอกเหมือนกันเอามาขาย
เอาซองกระถิ่นซองผ้าป่ามาให้ทำบุญ
รวมไปแล้วที่ควักเงินจ่ายให้เขาไปเนี่ย
ประมาณหนึ่งล้านบาทด้วยวิธีต่างนานานะคะ
จนกระทั่งเดือนพฤศจิกายนเธอไปแจ้งความที่สพศรีธาตุ
แต่จนถึงตอนนี้ค่ะปีหกห้าแล้ว

ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี
เพราะว่าพอคุยไปคุยมามีหลายคนเลยค่ะ
ที่ถูกหลอกในลักษณะเดียวกันกับเธอค่ะ
ก็เขาบอกว่าสามเดือนคดีจบได้ใบโฉนด
หนูก็เลยดิ้นลนหาเงินให้เขาสามแสนกว่าบาท
มีอะไรน้องหนูก็จอดจำหนูแล้วหนูก็จำนำ
เพราะว่าหนูโดนหนูขึ้นศาลมาสิบกว่าปี
หนูก็ใช้เงินเยอะใช่ไหมคะหนูก็สะบักสะบมมาแล้ว

นัดเคลียร์กันเขาก็ไม่มาค่ะนัดเคลียร์กัน

เราก็ลองตามไปดูนะคะไปที่อุดรธานี
ที่ตำบลบ้านตาดไปที่สำนักของปู่ฤษีอุดร
ปรากฏว่าตรงจุดนั้นก็เป็นสำนักร้างอย่างที่เราเห็นกัน

สังเกตรอบสุนัขขออภัยรอบตรงสำนักตรงนี้ค่ะ
ก็จะมีรูปปั้นต่างนะคะมีฐานคอนกรีต
ซึ่งกำลังเตรียมปั้นพญานาคนะคะ
ฤษีอุดรเนี่ยตามรายงานบอกว่าย้ายไปจากตรงนี้สามปีได้แล้วนะคะ
แม่ของฤษีอุดรบอกว่าลูกชายบวชพระมายี่สิบปี
แล้วก็มาเป็นฤษีมีลูกมีภรรยา
แต่ภรรยาก็หนีไปทำงานต่างประเทศ
ลูกย้ายมาอยู่สำนักที่อุบลราชธานี
ก็ไม่รู้ว่าลูกไปหลอกเงินอะไรใครนะคะ
แต่ว่าลูกชายทราบว่าจะมาศูนย์ดำรงธรรม

ตำรวจสภศรีธาตุตอนนี้ได้เชิญผู้เสียหาย
มาสอบปากคำสองครั้งนะคะ

ตำรวจบอกว่าจะเร่งสอบปากคำผู้เสียหาย

แล้วก็จะออกหมายเรียกปู่ฤษีอุดรมาพบ

ก็จะขออนุมัติศาลออกหมายจับข้อหาช่อกงต่อไป

จนล่าสุดเนี่ยเราเจอตัวแล้วนะคะปู่ฤษีอุดรหรือนายวีรยุทธ์
ซึ่งก็ชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะบอกว่า
อยู่ที่อุดรธานีแล้วนะตอนนี้
รับว่ารู้จักกับนางสิริพรประพาเพราะว่าเป็นสายบุญกัน
แต่ตัวเขาไม่เคยวิ่งเต้นเรื่องมรดกให้
แต่มีทหารยศพันเอกนายหนึ่งรับจัดการให้เขาเป็นแค่ตัวกลางเท่านั้น
นางสิริพรประพามีความเชื่อมั่นในทหารคนนี้แล้วก็โอนเงินไปให้ด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแถลงข่าวที่ศูนย์ดำรงธรรมอุดรธานี
เพราะว่ามีหลักฐานทั้งหมดเลยสามารถพิสูจน์ได้
ส่วนเรื่องเข็มกลัดเนี่ยเขาไม่ได้ขาย
แต่มอบให้ลูกศิษย์ลูกหาที่นำเงินมาทำบุญ
ข่าวที่ออกไปทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง

เงินมันไม่ถึงแสน เราไม่ใช่ว่าวิ่งเต้นนะครับ ผู้วิ่งเต้นจริงๆก็คือ นะครับเป็นเป็นคนทำทั้งหมด เพราะว่าเราเป็นกลาง เพราะว่า เขาเป็นข้าราชการนะครับ เพราะว่าเขาก็เลยก็คือเขาเลยเอาตรง
ตรงไว้ได้เขาก็เลยเอาตามเขาก็เลยเชื่อมั่น
เราเพราะเราก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ ครับ
อ่า อืม ครับเพราะว่าแล้วก็คือเขาโอนมา อันนี้ก็คือหลักฐานนะครับ ตอนนี้
การโอนทั้งหมดครับ อืม อยู่นี่หมด
การชี้แจงเนี่ยผมบอกเลยว่าผมมีหลักฐานทั้งหมด
แล้วที่พูดเท็จมานี่ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะเอาเรื่องอยู่แล้ว เพราะว่าเพราะว่าเขาทำให้ผมเสียหายอย่างมากมายเลยตอนนี้นะครับอืม